ต่อเนื่องกันนะครับกับกรณีที่มีข่าวลือว่าผาแต้มเนี่ยหน้าผาเนี่ยถล่มลงมาแต่ว่าตรวจสอบข้อที่จริงแล้วไม่ใช่เป็นบริเวณใกล้เคียงกันเป็นอีกหนึ่งหน้าผานะครับ
นักธรณีวิทยาเนี่ยนะครับออกมาชี้แจงว่าสาเหตุหลักๆของการถล่มของผาบริเวณใกล้เคียงกันกับผาแต้มที่อุบลราชธานี
เรื่องนี้นะครับศาสตราจารย์มนตรีชูวงรองหัวหน้าภาควิชาธรณีวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็เปิดเผยถึงข้อมูลจากการวิเคราะห์ชั้นหินที่ถล่ม
บริเวณผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานี
พบว่ามีลักษณะเป็นชั้นหินดินดานครับแทรกตัวสลับกับชั้นหินทราย
โดยจุดที่มีการแตกนั้นก็เกิดจากชั้นหินทราย
ซึ่งเป็นหินที่มีลักษณะหยาบเพราะเกิดจากการรวมตัวกันของเม็ดทราย
และก็แร่คอสเป็นส่วนใหญ่และอาจมีแร่อื่นนะครับ
รวมไปถึงเศษหินแล้วก็ดินปะปนอยู่ด้วย
ทำให้เห็นเป็นสีต่างเช่นสีแดงบ้างสีน้ำตาลสีเทา
สีเขียว สีเหลืองอ่อนเป็นต้นครับ
โดยหินทรายนี้จะมีความแข็งแรงและทนทานมากนะครับ
สามารถขูดเหล็กเป็นรอยได้ครับจึงยากต่อการพังทลาย
แต่มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะจะผุกร่อนตามเวลา
โดยเกิดเป็นรอยแตกร้าวภายในก่อน
แล้วก็มีปัจจัยจากสภาพอากาศภายนอกเป็นตัวเร่ง
ก็ได้แก่น้ำฝน เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ร้อนในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
ทำให้ชั้นดินแล้วก็หินนั้นสะสมความร้อนเอาไว้มาก
พอได้รับความเย็นจากน้ำฝนที่ตกลงมา
ก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้รอยแตกร้าวนั้นขยายกินพื้นที่มากยิ่งขึ้น
จึงแตกตัวและหลุดร่วงลงมาได้บางส่วนนั่นเองครับ
ก็เป็นคำชี้แจงจากนักธรณีวิทยานะครับ